คุณผู้ชมครับการกินเนื้อหนูนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับบ้านเรานะครับ
รวมทั้งอีกหลายประเทศในย่านอาเซียน
แต่ว่าตอนนี้กำลังมีความกังวลเกี่ยวกับการกินเนื้อหนูในชุมชนสลำแห่งหนึ่งที่กัมพูชานะครับ
เพราะว่าเนื้อหนูที่คนเหล่านั้นกินเข้าไปไม่ใช่เนื้อหนูที่เป็นหนูเลี้ยงหรือว่าหนูนานะครับ
แต่ว่าเป็นเนื้อหนูที่อยู่ในชุมชนซึ่งหลายฝ่ายก็กังวลว่าเนื้อหนูเหล่านี้จะเต็มไปด้วยเชื้อโรค
แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้คนที่กินเข้าไปนั้นติดเชื้อโรคได้

ที่ชุมชนสลัมชานกรุงพนมเปญของกัมพูชาคืนนี้ เจียโสคมออกจากบ้านมาตามปกติ
สายตาของเขาสอดส่องหาอะไรบางอย่าง โดยมีอุปกรณ์ช่วยเป็นไฟฉายที่ถืออยู่ในมือและที่คาดอยู่บนศีรษะ
รวมทั้งกระเป๋าเป้ใบเก่าสะพายหลัง
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือไม้ปลายแหลมที่เป็นเหมือนอุปกรณ์หากินที่สำคัญที่สุด
เขาค่อยๆย่องเข้าใกล้เป้าหมาย และเมื่อเล็งเป้าหมายได้ที่ ไม้ปลายแหลมในมือก็พร้อมเป็นอาวุธสังหารทันที
เสียงที่ดังขึ้นด้วยความเจ็บปวดทำให้ได้รู้ว่าเหยื่อเป็นของเขาแล้ว
หนูตัวนี้โชคไม่ดีนักในคืนนี้
แต่ก็เหมือนกับคืนก่อนที่มีหนูถูกฆ่าด้วยฝีมือของเจียสคมเช่นกัน
เขาบอกว่าหนูสลัมมักปรากฏตัวเป็นช่วงเวลา นั่นทำให้เขาต้องออกมาหาหนูตอนกลางคืนแบบนี้
เขาบอกว่าหนูจะมีตาราง ของพวกมันเอง พวก มันมักจะออกมาเวลาสามทุ่ม และจะออกมาอีกครั้ง ตอนตี สี่ ចេញពីពេលមកប្រលប់ ម៉ោងប្រាំបួនគេ មកឆា ដល់ពេលម៉ោងបួនភ្លឺគេ ចេ
หลังจากที่พวกมันกินและหลับแล้ว
ชุมชนสลำซึ่งเป็นทั้งที่อยู่และที่หากินของเจีย

ซึ่งแม้ที่นี่จะไม่ใช่ที่ทิ้งขยะอีกแล้ว
แต่เศษขยะก็ยังเห็นได้ทั่วไป
เช้าวันรุ่งขึ้นเขานำหนูที่หาได้ตลอดทั้งคืน
ออกมาแบกกระดินขายชาวบ้าน
หนูสดถูกลอกหนังและชำแหละอย่างชำนาญ
เพราะมันเป็นสิ่งที่เจียทำแทบทุกวัน

และดูเหมือนคนที่นี่จะชอบกินหนูเป็นพิเศษ
ทุกคนดูอร่อยกับหนูที่ถูกนำไปย่าง
เหลืองเกลี่ยมน่ารับประทาน

เนื้อหนูอร่อย รสชาติคล้ายเนื้อไก่ แต่น่าจะดีกว่าដូចជាសាច់មាន់ដូចសាច់មាន់ពិតប្រាកដ ដែល ធម្មជាតិ។
เพราะมันไม่ถูกเลี้ยงด้วยสารเคมี
มันทำให้เธอชอบกินหนูเพราะรสชาติที่อร่อยของมัน
แต่สำหรับในแพทย์โสเพียลากลับไม่คิดเช่นนั้น

คนในหลายประเทศนิยมกิน
แต่ในกรณีนี้หนูไม่ได้เป็นหนูเลี้ยง
หรือจับได้ตามท้องไร่ท้องนา
มันเป็นหนูสลัมที่มาจากกองขยะ
ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้
คุณหมอบอกว่าการกินหนูอาจทำให้ได้รับสารพิษ
พอบ้านบางหลังวางยาเบื่อหนูไว้
และถ้ามันกินเข้าไปแล้วเรากินเนื้อมันอีกทอด

นอกจากนี้ ยังมี ความเสี่ยง ที่จะติดเชื้อจากปรสิต ต่างๆด้วย

เจียบอกว่าเขาไม่เคยเห็นใครเจ็บป่วยเพราะกินหนู
เพราะเนื้อหนูเป็นเนื้อที่สุดยอด

โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนแห่งนี้
ความยากจนทำให้ผู้คนไม่มีทางเลือกมากนัก
ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน